ผู้ชายคนหนึ่งขับรถกระบะไปพร้อมกับครอบครัวครับ

แต่ถึงจุดหนึ่งเนี่ยไฟฟ้าส่องสว่างมันน้อยครับ

คูน้ำข้างทางหงายท้องล้อชี้ฟ้า

แต่ตัวเขาติดอยู่ในรถนะครับ

ไปดูภาพนาทีในการปั๊มหัวใจเพื่อยื้อชีวิตกันหน่อยครับ

ตำบลเขาเจียกอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุงครับ
ที่เกิดเหตุก็อย่างที่เห็นนะฮะ
รถมันหงายท้องล้อชี้ฟ้าแบบนี้เลยครับ

ทะเบียนบ่อไม้ต่อเต่าสองหนึ่งศูนย์เก้าพัทธลุง

ที่เกิดเหตุไปพบร่างของนายสุพัฒน์ทองพลับอายุหกสิบสองปี
ซึ่งเป็นคนขับและนอนอยู่ริมตลิ่งดูสภาพเขาสิฮะ
ภรรยากับลูกเขานั่งอยู่ให้กำลังใจเขาบาดเจ็บคือหมดสติไป
สภาพเปียกปอนชาวบ้านก็ช่วยกันเอาออกมา
เนี่ยครับนะไปถามพลเมืองดีเขาบอกว่าเขาขับรถผ่านมาเขาเห็นพอดีครับนะรีบวิ่งเข้าไปช่วยเห็นนายสุพัฒน์นอนหมดสติอยู่ก็เลยปั๊มหัวใจช่วยเหลือกันอยู่นะสุดท้ายเนี่ยรู้สึกตัวขึ้นมาใช้เวลาในการปั๊มถึงสิบนาที
จะมีการนำตัวไปส่งโรงพยาบาลต่อไปครับ
ปลุกไม่ตื่นตอนนั้นเรียกก็ไม่ไม่ ตอนนั้นแกอยู่ในไหนแกอยู่ในรถเลย เรียกก็ไม่ตื่น แกอยู่ไอ้นู้นตึงกับ คนไหนคน อ่านู่นคนว่าคนนี้ก็ต้องต้องคนนี้พี่ก็ไม่รู้นี่พี่ก็เห็นนึงกับพี่ มีมีคนเอาออกมา ก็คือลากออกมาปั๊มหัวใจเลย ดึงเขา ปั๊มอยู่นานไหม นั้นเลย แกตึงกับปั๊มหัวใจ ประมาณสิบนาที นี่เขาบอกเขาปั๊มปั๊มปั๊มอยู่สิบนาที
ปั๊มปั๊มปั๊มโอ้ลูกเมียก็ตกอกตกใจไปด้วยสุดท้ายฟื้นขึ้นมาได้
ล่าสุดอาการปลอดภัยแต่ว่าก็ต้องตรวจร่างกายอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
สว่างมันน้อยนะไม่พอชาวบ้านอยากให้หน่วยงานไปติดไฟให้หน่อย
ถึงแม้เป็นชาวบ้านในพื้นที่แต่บางทีมันมืดมันก็ไม่ชินอะเนาะ